คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลค่ะ
มีผู้ชายคนนึงนะคะถือท่อเป็นเหล็ก
แล้วก็เดินไปที่ป้อมตำรวจจราจรที่จังหวัดกระบี่นะคะ
แล้วก็ไปโวยวายไปด่าตำรวจจราจร

สาเหตุก็คือรถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนี้
เขาจอดอยู่ริมถนนแต่เป็นแถบขาวแดง
ขาวแดงห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิดอยู่แล้ว
ตำรวจจราจรไปล็อกล้อแต่ไปโมโหตำรวจจราจร
ว่าเอาโซ่ไปล็อกล้อเขาทำไมไปดูคลิปภาพค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตามภาพนี้นะคะ
ก็คือป้อมตำรวจจราจรใกล้ปากซอยเทศบาลสิบสี่
เขตเทศบาลตำบลเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะ
ผู้ชายคนนี้ไปต่อว่าตำรวจจราจรใช้คำหยาบเลยค่ะ

เอาโซ่ไปล็อกล้อรถจักรยานยนต์ของเขา
แต่ประเด็นก็คือรถจักรยานยนต์ของเขา
ก็จอดแบบผิดกฎจราจรอยู่แล้ว
เห็นไหมคะเป็นแถบขาวแดงแบบนี้
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจจราจรก็ปลดโซ่ให้นะคะ

ไปที่จุดเกิดเหตุตามคลิปนี้นะคะ
ไปเจอกับดาบตำรวจสุพัฒน์โคราช
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
ปฏิบัติงานด้านจราจรสพเหนือคลอง
ก็คือตำรวจจราจรที่อยู่ในคลิปเลยค่ะ
ทีมข่าวเราไปเจอเลยแล้วก็ไปคุยมานะคะ
ดาบก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเช้า
ที่ซอยข้างป้อมมีตลาดนัดค่ะ
คนมาซื้อของเยอะแล้วคนไปจอดรถที่หน้าป้อมเป็นประจำนะคะ
ทั้งทั้งที่หน้าป้อมเป็นแถบขาวแดงอยู่แล้วนะคะ
นี่ค่ะไปจอดแบบนี้ไม่ใช่แค่คันเดียวนะคะ

แต่ประเด็นคือนอกเหนือจากขาวแดง
ป้อมจราจรอยู่ตรงนั้นเลยคุณจอดหน้าป้อมตำรวจจราจรเลยนะคะ
ขาวแดงหน้าป้อมตำรวจยังจอดนะฮะ
ตำรวจจราจรบอกว่าก็จอดกันแบบนี้จอดกันเยอะแบบนี้
ซึ่งตำรวจจราจรก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่
ก็เอาโซ่ไปล็อกล้อรถเอาไว้
เวลาเจ้าของมาก็จะได้เปรียบเทียบปรับ
เพราะนี่คือการผิดกฎจราจร
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปก็เช่นกันนะคะ
ก็เป็นคนทำผิดกฎจราจรนี่แหละคือตำรวจจราจร
เขาบอกว่าเขาก็กำลังนั่งทำใบสั่งอยู่ในป้อม
ได้ยินเสียงเคาะประตูแล้วเอะอะโวยวายอยู่ที่หน้าป้อม
ก็เลยเดินออกไปดูเห็นผู้ชายคนในคลิปอะค่ะครับ
ไม่พอใจด่าแบบหยาบคล้ายเลยนะคะ

ปลดล็อกโซ่ให้ผู้ชายคนนี้จะได้กลับออกไป
ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องเกิดราวแบบบานปลายอะค่ะ
ตำรวจอย่างโน้นอย่างนี้ ก็คือด่า

กุญแจเอาคืนรถให้เขาโดยที่ไม่ออก
ใบสั่งไว้แล้วด้วย เพื่อตัดปัญหาไว้นะครับ ผม
ฝ่าฝืนแบบนี้ประจำไหมครับ

เกี่ยว อืม

แล้วแต่แล้วแต่ เราก็ว่ากล่าวบอกว่า

จอดไม่ได้นะครับขาวแดง ขึ้นอยู่กับสถาน
นี่นะคะคือด่า

ปล่อยไปก่อนก็ได้นะ

กูลจินดาวงอายุหกสิบเจ็ด

ไป ก็เขา

ผมเลยจอดบ้าง อ่าครับ

อนุโลมให้จอดได้

ไปค่ะ ในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่มีเกียรติรักษากฎหมายขอโทษทุกคนนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อวานนั้นนะขอโทษผมผีเข้าแล้วผีสิง
ไม่ใช่คนนะเมื่อวานนะไอ้คนที่เขาไม่รู้นะ
ตักเตือนได้ไหม หรือมันก็ตั้งป้ายมันชัดเจนห้ามจอดเด็ดขาด
ถ้าคุยกันดีผมก็ ว่ากล่าวตักเตือนได้อยู่แล้ว
ต่อไปเจอกันก็คุยกันดีๆลุง โอเค ใจ ได้ ใจเย็นๆหน่อยทีหลัง
นี่ค่ะลุงบอกโมโหเมื่อวานเนี้ยโดนผีสิงครับ
ค่ะก็เลยถือเหล็กไปไปด่าตำรวจอ่า
ตำรวจก็เปรียบเทียบปรับนะคะตามความผิดพรบจราจรนะคะ
สี่ร้อยบาทกรณีจอดรถในที่ห้ามจอด ครับ
ก็เลยอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน
ว่าจะต้องเคารพกฎจราจรนะคะขาวแดงคือห้ามหยุดห้ามจอดนะคะ
ครับ ค่ะ ก็เป็นเหตุผลคลาสสิกฮะที่ใครหลาย ๆ คนมักจะอ้างว่า
คันอื่นยังจอดได้นี่ใช่ไหมผมก็จอดบ้างหรือไม่ก็
ถ้าจะล็อกของผมนะต้องไปล็อกของคุณเข็มมาสอนด้วยเห็นไหมเขาก็จอดอยู่อย่างเงี้ย
ไม่รู้คันอื่นล็อกหรือเปล่าเพราะว่าเหลือรถของคุณลุงอยู่คันเดียวคันสุดท้าย
คือบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็เครื่องล็อกไม่พออย่างนี้
หรือว่าเรามาก่อนคนคันอื่นเขาแล้วก็โดนก่อนมันก็จอดไม่ได้ทั้งนั้นแหละฮะ